เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ

รับผู้โดยสารมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ

แล้วมอเตอร์เวย์ไม่ได้ต่อรถกันได้ง่ายนะ
ใช่ค่ะแล้วลงกลางทางจะทำยังไงล่ะคะ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้ไว้ได้แล้วนะคะ
ซึ่งคนที่ถูกทิ้งเป็นผู้หญิง
แล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงตอนที่นั่งอยู่มอเตอร์เวย์

บรรยายความรู้สึกในใจออกไป

ไม่ใช่ผมพูดนะนี่แหละ ที่แท็กซี่ไม่อยากรับคนไทยก็เพราะอย่างนี้นะครับ ไม่บางคนทำไมแท็กซี่เอาแต่เพราะต่างชาติอะ พี่คิดเอาแค่นั้นแหละ
โดนแท็กซี่ปล่อย ออกมา

แบบมันมีหน้ามาพูดแบบว่าอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากรับคนไทยเทศกาลปีนึง
มีครั้งเดียวแท็กซี่เขาก็ได้อย่างนี้หรือเปล่า
ห้าสิบค่าอะไรนะคะเพิ่มห้าสิบบาทจากสนามบิน
ปกติก็ประมาณสองร้อยกว่ามากสุดก็สามร้อยขอห้าร้อย
ทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่ก่อนขึ้นมาแล้วยังมีหน้ามาบอกแบบ
แล้วปล่อยกูลงตรงนี้กูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย

อะไรนะอ่าอย่างเงี้ยผมไม่อยากรับคนไทยแล้วก็ออกมาโวยวายกันว่า อย่างเงี้ยคนออกไปใช้แก๊ปอย่างนั้นอย่างนี้อ่า นะแย่งรายได้ แย่งรายได้ถือพวกมึงคุณจะไปใช้แก๊ปไหม โอ้โห
เขาคงโมโหจริงเป็นเราเราก็โมโหเนอะ
ปล่อยทิ้งไว้กลางทางยังไม่เท่าไหร่มาปล่อยทิ้งไว้ในจุดที่จะเรียกแท็กซี่เนี่ยมันก็ยากแล้ว
ไม่รู้จะเรียกมายังไงแล้วนะจุดนี้นะคะข้างมอเตอร์เวย์
ก็เขาบอกว่าคือเขาขอค่าแท็กซี่เนี่ยห้าร้อยทำไมไม่บอกตั้งแต่ก่อนขึ้นจะได้ไม่ขึ้น
หลังจากที่เจอเรื่องแบบนี้นะคะตำรวจท่องเที่ยวเขาก็เห็นคลิปแล้วนะ
ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะช่วงนี้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยนะคะ
ตามจับกลุ่มโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ได้แล้วทราบชื่อคือนายบุญช่วยพิมพ์นนท์
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาจำได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสีรถแท็กซี่เขาโพสต์ไว้เลยว่าแท็กซี่ทะเบียนอะไรสีอะไรนะฮะ
นั่นก็ไม่ยากเลยค่ะตามตัวเจอเลยนะคะไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบห้าวันนี้วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ

วันเดียว เจอเลยนะคะ และทีนี้จากการตรวจค้นภายในรถพบยาไอซ์ เออ ใช่ฮะ
รถแท็กซี่มียาไอซ์ด้วยนะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสจำนวนหนึ่ง
และอุปกรณ์การเสพค่ะเจ้าตัวยอมรับว่าเสพยาดังกล่าว

ยาเสพติดดังกล่าวเป็นของตัวเองจริงแต่ไม่อยากถูกดำเนินคดี
ก็เลยยื่นข้อเสนอติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเป็นเงิน ห้าพัน บาท
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
นายบุญช่วยรับสารภาพว่าติดไอซ์มานานหลายปีค่ะต้องเสพทุกวันเลย
ซื้อมาถุงละสองร้อยบาทส่วนวันเกิดเหตุมาส่งผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ระหว่างจะจอดรถเนี่ยนะคะจะออกรถคือมาส่งเสร็จแล้วกำลังจะออกรถ
มีเพื่อนแท็กซี่มาชักชวนให้ลงมารับผู้โดยสารด้านล่าง
เนื่องจากรถไม่เพียงพอก็เลยลงมารับไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ
หลังจากออกจากสุวรรณภูมิเรียกค่าโดยสาร ห้าร้อย บาทจริง
เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลเพราะในช่วงเทศกาลต่างจะใช้วิธีเรียกเหมา
ไม่ต้องกดมิเตอร์อันนี้เป็นกฎจากที่ไหนคะ
กดจากครับพี่เขาเองคุณพี่เขาเอง
ซึ่งแท็กซี่ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นก็เป็นแบบนี้กันก็เลยทำตาม
ส่วนใบขับขี่หน้ารถก็ไม่ตรงกันด้วยเพราะว่าเป็นใบขับขี่คู่กะกัน
ด้านตำรวจแจ้งข้อหากับโชเฟอร์รายนี้ หก ข้อหานะคะ
และเตรียมนำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ
หลายกระทงนะนะครับ